จะรับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย บัญชีงบประมาณประจำปีงบประมาณ
พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกหรือไม่ ผู้ใดเห็นควรรับหลักการ
ดปุ่มเห็นด้วย ผู้ใดเห็นควรไม่รับหลักการ
กดปุ่มไม่เห็นด้วย ผู้ใดเห็นควรงดออกเสียง
กดปุ่มงดออกเสียง ขอเชิญลงมติครับ
ท่านประธานครับธีรวัตร อารยการนนท์ครับสมาชิกหกสิบห้า

เรียนท่านประธานค่ะ สามหกหนึ่ง สิริกัญญาตันสกุลไม่เห็นด้วยค่ะ
ให้เวลาสมาชิกนะครับอยู่ในระหว่างลงมติครับ

ถ้าพร้อมปิดการลงมติครับ
จำนวนผู้ลงมติ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คนนะครับ
เห็นด้วย สองร้อยเจ็ดสิบแปด คน ไม่เห็นด้วย หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บวกสอง
หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะครับ งดออกเสียงสองครับ
ไม่ลงคะแนนเสียงไม่มี มติที่ประชุมรับหลักการครับ